การถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ในฤดูกาลนี้กันหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีของเรานั้นจะทำการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ซึ่งคู่แรกจะเริ่มในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โดยการถ่ายทอดสดทางจอโทรทัศน์ในทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสามแมชนะครับ
จำนวน เจ็ดสิบแปด นัด เริ่มตั้งแต่ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้า นาทีส่วนเกมที่เหลือนะครับจะถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน
นอกจากนี้ในงานครับยังมีการมอบเงินบำรุงทีมให้กับ สิบสี่ สโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สี่แสน บาท
ขณะที่ทางกกทนะครับได้สนับสนุนเงินรางวัลทำให้เงินรางวัลรวมนั้น สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ
รับรองครับว่าไทยรัฐนั้นจัดเต็มแน่นอนด้วยเทคโนโลยีทุกอย่างที่เรามี
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้
ล่าสุดนะครับทีมชาติซีเรียครับ
เป็นชาติสุดท้ายที่เข้าร่วมการแข่งขันกับทีมชาติไทยสหรัฐอาหรับเอมิเรตและจอร์แดนนะครับ
ขณะที่ชุดที่จะใช้ในการแข่งขันรายการนี้
ประเทศไทยเผยว่าจะใช้ชุดพระราชทานที่เป็นลายสีแดงขาวพร้อมด้วยตราพระมหามงกุฎโดยตอนนี้นั้นได้ทำเรื่องไปยังสำนักพระราชวังเป็นที่เรียบร้อยซึ่งต้องรอการอนุมัติว่าจะทันในการใส่ลงแข่งขันหรือไม่ครับ